เริ่มต้นวันนี้กันด้วยเหตุการณ์จับกลุ่มผู้ต้องหาคดีที่ไปทำอนาจารเด็กวัยรุ่นสาววัย สิบหก ปีเอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ตำรวจไปจับได้ ปรากฏว่าเหลืออีกเดือนเดียวนะฮะ
ดีจะหมดอายุความหลบหนีคดีอยู่สิบห้าปีนะฮะ
เหตุเอาไว้ตั้งแต่ตัวเองอายุยี่สิบเอ็ดตอนนี้สามสิบหกนะครับ
ที่ถูกจับเนี่ยนะครับชื่อนายสุขโชธคุณสินอายุสามสิบหกปีนะครับ
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารจังหวัดธัญบุรี
ในคดีพรากผู้เยาว์อายุเกินกว่าสิบห้าปีแต่ยังไม่เกินสิบแปดปี
ไปเสียจากบิดามารดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแลเพื่อการอนาจารย์
แขวงดอกไม้เขตประเวทนะครับหลังจากตำรวจปคมตามสืบทราบว่านายสุขโชติ
คือผู้ต้องหาที่หนีคดีอนาจารย์มาสิบห้าปีนะครับ
คดีจะหมดอายุความอีกหนึ่งเดือนข้างหน้านี้แล้วนะครับ
นายสุกโชธเนี่ยก่อเหตุไว้เมื่อสี่กรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ
ตอนนั้นมีอาชีพขี่จักรยานยนต์รับจ้างช่วยพี่สาวขายก๋วยเตี๋ยวนะ
แล้วก็ก่อเหตุล่อลวงเด็กอายุสิบหกปีที่เป็นเด็กสาว
พาหนีออกจากบ้านแล้วพาไปทำอนาจารย์
ผู้ปกครองเขาทราบเรื่องเขาก็ไปแจ้งความเอาไว้นะครับจนสารออกหมายจับ
ก็ไปตามจับกลุ่มได้นะครับ ทางผู้บังคับการตำรวจป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์
บอกว่าจากการสอบสวนผู้ต้องหารับสารภาพทุกข้อกล่าวหานะครับ
ตอนนี้ก็ส่งตัวไปให้สพคูคศเจ้าของคดี
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อแล้ว ค่ะ สิบห้าปีนึกว่าจะรอดไม่รอดนะฮะ